ทุกผู้ชมครับดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับ
ก็เป็นกรณีที่มีน้องนักศึกษากลุ่มหนึ่ง
เขานำสิ่งของต่างไปบริจาคช่วยเหลือเด็ก
ที่อยู่ในมูลนิธิแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรสงคราม

ซึ่งตอนนี้ก็รู้ข่าวกันแล้วนะครับ
ก็ชัดเจนว่าคือมูลนิธิที่มีครูยุ่นเนี่ยเขาดูแลอยู่
คือนักศึกษากลุ่มนี้บอกพอไปถึงเนี่ยไปเจอภาพลักษณะแบบนี้
ครูยุ่นกำลังตีเด็ก แล้วก็ใช้ วาจาที่ดูแล้วก็รุนแรงหน่อย
แล้วเด็กก็ดูท่าทางเหมือนไม่ค่อยมีความสุข
ค่ะ อันนี้คือภาพที่เด็กที่อยู่ในมูลนิธิถ่ายนะคะ ค่ะ อ่า
แล้วเขาก็มาร้องกับทางทางเส้นได้ทางเส้นได้เองเขาก็ไปตรวจสอบให้นะครับ
สุดท้ายก็ไปแจ้งความที่สพอำภาวา จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ
ไปแจ้งความไว้เมื่อสามสิบตุลาคม นี่ฮะบอกว่ามูลนิธิคุ้มครองเด็ก
ในตะมนต์สวนหลวงอำเภออำภาวาเนี่ยทำร้ายร่างกายเด็ก
แล้วก็ยังพาเด็กไปทำงานในรีสอร์ทของภรรยาของคนดูแลมูลนิธิ
มีการหักเงินแล้วก็สวัสดิการต่างของเด็ก
สภาพความเป็นอยู่ของเด็กก็ไม่เป็นไปตามสุขอนามัย
ทางพมของสมุทรสงครามเมื่อวานนี้ก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบนะครับ
แล้วก็ต้องการรับเด็กแล้วก็เยาวชนที่อยู่ที่มูลนิธิ
อยู่ในความคุ้มครองก่อนจนกว่าเรื่องราวเนี่ย
จะมีการตรวจสอบกันเสร็จสิ้นเรียบร้อย แต่เมื่อวานไม่เจอครูยุ่นนะฮะ
เจอแต่ลูกชาย แล้วก็ภรรยานะครับ รวมทั้งมีการ ต่อสายนะฮะ
ทางลูกชายของครูยุ่นก็ต่อสายให้คุยกับ ผู้ใหญ่คนหนึ่งนะครับ
ซึ่งก็คือคุณแก้วสรรอติโพธิที่เป็นประธานมูลนิธิคุ้มครองเด็ก
นี่เป็นภาพเมื่อวานนะครับ นี่ฮะ ล่าสุดวันนี้เนี่ย
ครูยุ่นนะครับนายมนตรีสินทวีชัย
นี่ฮะครูยุ่นในฐานะผู้ดูแลมูลนิธิที่ถูกกล่าวหานะครับ
หลังจากทราบว่าตำรวจเนี่ยออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาในความผิดฐานทำร้ายร่างกาย
และความผิดตามพรบแรงงานเรื่องการใช้แรงงานเด็ก
วันนี้ก็มานะฮะพร้อมกับ ลูกชายแล้วก็ภรรยาด้วย แล้วก็คุณแก้วสรรอติโพธิที่เป็นประธานมูลนิธิด้วย
วันนี้ตำรวจก็สอบปากคำครูยุ่นนะครับ
ครูยุ่นเองก็ บอกว่ามีพยานหลักฐานทุกอย่าง สามารถยืนยันได้ว่าไม่ได้ทำผิดอย่างที่ถูกกล่าวหา
ตำรวจสอบปากคำอยู่สี่ชั่วโมงนะครับ
ครูยุ่นปฏิเสธทุกข้อหานะครับ
จากนั้นตำรวจก็ได้อนุญาตให้ประกันตัวไปไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันเนื่องจากเป็นการมาพบตามหมายเรียก
ครูยุ่นได้ชี้แจงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
บอกว่าทุกเหตุการณ์เนี่ยฮะ
แถลงข่าวกันเลยคุณแก้วสรรก็นั่งอยู่ซ้ายมือนะครับ

ครูยุ่นบอกทุกเหตุการณ์ตามที่ถูกกล่าวหาเนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะ

ที่มีการแอบถ่ายกันไว้แล้วก็มีการไปร้องเรียนกับเพจ

ครูยุ่นบอกว่าเด็กที่ถูกทำโทษเนี่ย
เป็นเด็กกลุ่มที่ต้องถูกทำโทษ
เพราะไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ฝ่าฝืนคำสั่งไปเล่นน้ำในแม่น้ำแม่กรอง
ซึ่งมันอันตรายมาก แล้วเอาเด็กที่ว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยไปเล่นด้วย
มันเสี่ยงอันตรายต่อชีวิตมาก
ส่วนเรื่องยาเสพติดเนี่ยมีเด็กพยายามนำยาเสพติด เข้ามาในมูลนิธิ
ซึ่งหลายคนเห็นคลิปแล้วอาจจะมองว่าทำโทษเด็กแรงไปหรือเปล่า
แต่ครูยุ่นบอกว่ามันก็เหมือนกับพ่อสั่งสอนลูก
เป็นการลงโทษลักษณะสั่งสอนไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายเด็ก
ถึงชีวิตนะเช่นยาเสพติด เช่น ขโมยเงินโดยการงัดแงะ ไปปีนอะไรต่างๆ
อันนี้ก็ผมไม่ได้อยากลงรายละเอียดนะเขาว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่องของพฤติกรรมเด็กที่มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้ว
ที่ผมจะต้อง แก้ปัญหาเขาให้ได้
ทีนี้เนี่ยมันมีข้อมูลเรื่องที่ถูก
กล่าวหาพาดพิงว่าไปทารุณกรรมเด็ก

ไปทำลายข้าวของเสื้อผ้าของเด็กนะเอาปัสสาวะเอาอุจจาระไปราดเสื้อผ้า
คือมีทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาบอกว่าได้ข้อมูลมาว่าบางทีบางวันเนี่ยครูยุ่น
ดูบอลต่างประเทศแล้วบอลที่ตัวเองแพ้แล้วก็โมโห
แล้วก็ไปลงกับเด็กอะไรพวกนี้นะฮะครูยุ่นบอกว่าไม่เคยทำนะฮะ
แต่เคยลื้อเสื้อผ้าเด็กจริงเพราะว่าเด็กเนี่ยไม่ชอบซักเสื้อผ้า
ก็เลยต้องสั่งสอนเด็กส่วนเรื่องพูดจาหยาบคายก็เพราะว่าสนิทกับเด็กมานาน
ก็มีบ้างที่ใช้คำพูดไม่สุภาพแต่มันก็เต็มไปด้วยความปรารถนาดีที่มีต่อเด็ก
การใช้แรงงานเด็กเอาเด็กไปทำงานในรีสอร์ทของภรรยาครูยุ่นที่ถูกกล่าวหาตรงนี้
ครูยุ่นชี้แจงว่าพาเด็กไปใช้งานเนี่ยไม่ได้เป็นการว่าจ้างหรือว่าบังคับนะ
แต่ว่าเด็กเนี่ยเต็มใจไปเพราะเด็กเขาก็ต้องการเงินเปรียบเสมือนเอาลูกเนี่ยไปช่วยงานบ้านของผู้ปกครอง
ไม่ใช่การใช้แรงงานเด็ก ไม่ได้เข้าข่ายความผิดนะฮะประเด็นเรื่องเงินบริจาคที่หลายคนสงสัยว่าเปิดมูลนิธิ
เพื่อใช้เด็กมาหากินรับเงินบริจาคหรือเปล่า ครูยุ่นชี้แจงว่าเงินบริจาคมีคณะกรรมการตรวจสอบอยู่แล้วนะครับ
แล้วต้องรายงานต่อเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ตรวจสอบได้
มีเรื่องเงินไปโรงเรียนของเด็ก ที่ถูกหักนะฮะ เรื่องนี้ครูยุ่นบอกว่าเป็นการลงโทษตามระเบียบนะครับ
แล้วเด็กที่ถูกหักค่าขนมถูกหักเงินไปโรงเรียนไม่ได้เอาเงินไปใช้ส่วนอื่นนะฮะ
แต่เอาเงินส่วนนั้นไปให้กับเด็กที่ไปช่วยทำงาน ยืนยันว่าไม่ได้เอาเข้ากระเป๋าตัวเอง
ไม่ได้หากินกับเด็กมีหลักฐานทางการเงินทุกอย่างสามารถชี้แจงได้
เรื่องใบอนุญาตในการจัดตั้งสถานสงเคราะห์เด็ก ครูยุ่นบอกว่าใบอนุญาตฉบับปัจจุบันเนี่ย
จะหมดอายุเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกก็ต้นปีหน้า
ซึ่งถ้าที่สุดแล้วทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐไม่ต่อใบอนุญาตให้ก็ต้องปิดสถานสงเคราะห์
แต่มูลนิธิคุ้มครองเด็กยังสามารถดำเนินการต่อได้
ต้องแยกระหว่างสถานสงเคราะห์กับมูลนิธิมันคนละส่วนกัน
ส่วนเด็กที่อยู่ในความดูแลนะครับผู้ที่สมัครใจจะอยู่ในความดูแลต่อที่มูลนิธิของครูยุ่น
ครูยุ่นบอกก็อยู่ได้ หากจะไปอยู่สถานสงเคราะห์ที่อื่น ก็ สามารถไปได้
ยุ่นบอกก็ไม่ได้จะไป ห้ามหรือไป จำกัดเรื่องอิสระอะไร
นี่นะฮะที่ครูยุ่นชี้แจงกับผู้สื่อข่าววันนี้นะครับ
ส่วนคุณแก้วสรรนะครับซึ่งเป็น ประธานของมูลนิธินะฮะท่านผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยช่วงที่เจ้าหน้าที่ไปเนี่ย ลูกชายครูยุ่นที่มาพบเจ้าหน้าที่ก็เปิดสปีกเกอร์โฟน โทรหา
เพื่อให้ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ทางซ้ายมือตรงนั้นนะฮะ
ค่ะวันนี้ที่พนักงานเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่คุ้มครองเด็กนะคะตามพรบคุ้มครองเด็กค่ะ
อะค่ะ ค่ะเดี๋ยว เด็กเด็กเรียนอยู่ นี่คือบ้านคือช่องแล้วคุณจะทำอะไรถ้าคุณเอาหลักฐานอะไรมาไว้ที่นี่อันตรายคุณดูบ้านช่องก็รีบไปดูห้องเด็ก
เรื่องนี้นะฮะทาง
คุณแก้วสรรนี่ชี้แจงนะครับทุกผู้ชมครับ บอก
ว่าหลายคนอาจจะมองว่าที่พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ผ่านโทรศัพท์
มีถ้อยคำตรงไหนไม่เหมาะสมยังไงหรือเปล่าแต่คุณแก้วสรรบอกว่าในมุมของตัวเองเนี่ย
คือการพูดคุยปกตินะฮะ ขณะที่เรื่องการนำเด็กไปใช้แรงงานที่รีสอร์ท
ตรงส่วนนั้นเนี่ย คุณเก้าสรรบอกไม่เคยได้ยินเรื่องนี้นะครับ
รู้แค่ว่ามีเด็กเนี่ยขอไปทำงานหรือว่าตามไปทำงาน
ซึ่งก็ไม่ได้ทำงานเหนือขอบเขตอะไรอย่างเช่นไปเก็บใบไม้แล้วก็ได้ค่าขนม
ประเด็นสำคัญคุณแก้วสรรบอกว่าก็คือไม่เข้าใจเรื่องการใช้อำนาจทางการปกครอง
ที่เจ้าหน้าที่เนี่ยมาเอาตัวเด็กออกไปจากทาง มูลนิธิทางสถานสงเคราะห์ตรงนี้
ทั้งที่ควรมีการสอบสวนหรือว่าตักเตือนไปก่อน
ไม่ใช่ไปหิ้วเด็กเหมือนหมูเหมือนหมาออกไป
อยากย้อนถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ว่าทำแบบนี้เนี่ยเหมาะสมหรือไม่

ก็เด็กห้าคนเนี่ยแอบไปเล่นน้ำในแม่น้ำ
แล้วพาน้องที่ว่ายน้ำไม่เป็นไปด้วย

คุณแก้วสรรบอกว่าเริ่มมาจากกลุ่มเส้นได้เนี่ยมากล่าวโทษ
ซึ่งครูยุ่นก็มารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
และไม่ต้องการให้อีกฝ่ายเนี่ยมาข่มขู่มากล่าวหากันอีกว่าจะหลบหนี

บอกกล่าวกันไปร้องกันไป พวกนี้ก็เลย ทราบเรื่องทราบข้อมูลอะไร
ซึ่งตรงนี้สำคัญมากนะฮะ ผมก็เรียนกฎหมาย
ปากคำพยานจากเด็กเนี่ยห้ามถามนำนะ ห้ามถามนำ
เพราะเด็กก็จะมีความรู้สึกว่าแกต้องทำให้ให้เราเชื่อให้ได้ว่าแกถูก
นั้นแกพูดอะไรก็ได้ถ้าไปถามนำปั๊บปั๊บนี่ไปเข้าป่าเลย
ในปากคำแบบนี้แล้วมาโยนให้ตำรวจโยนให้พม.
ตำรวจก็ยังดีวันนี้ก็เชิญมาแจ้งข้อกล่าวหาแต่พมก็ไม่ได้เรียกไม่ได้เชิญอะไรเลย เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับการช่วยเหลือเด็กในสถานสงเคราะห์ของครูยุ่นตรงนี้นะครับ อยู่ในระหว่างการช่วยเหลือตามขั้นตอนนะครับที่เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลมาล่าสุดนะฮะมีการคัดกรองแล้วก็นำเด็กเนี่ยไปสอบถามผ่านทางสหวิชาชีพแล้ว ตอนนี้มีเด็กและเยาวชน
ทั้งสิ้นยี่สิบเก้าคนนะฮะอายุตั้งแต่หนึ่งขวบไปถึงยี่สิบปีนะครับที่มาอยู่ในความคุ้มครองของทางพมของทางจังหวัดก่อนนะฮะ
ของกระทรวงพมด้วยนะครับล่าสุดนะฮะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตรนะครับ
ซึ่งมาติดตามความคืบหน้าแล้วมาดูคดีนี้เมื่อวานก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับ
วันนี้ บอกถึงความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับบอกว่ากรณีของครูยุ่นเนี่ยครูยุ่น มารับทราบข้อกล่าวหาและให้การปฏิเสธนะครับ
ยืนยันว่ากระบวนการต่างๆเนี่ยทำไปตามขั้นตอนนะครับขณะเดียวกัน พลเอกสุรเชษฐ์บอกว่าทราบว่าครูยุ่นปฏิเสธ
และพร้อมชี้แจงว่าการตีเด็กเป็นการสั่งสอน ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ที่สามารถชี้แจงข้อกล่าวหาได้
แต่ในกระบวนการตรวจสอบก็จะต้องมีการสอบสวนเด็กนะเพื่อสืบถึงพฤติการของครูยุ่น
ในลักษณะการกระทำต่างว่าเป็นการกระทำซ้ำหรือไม่หรือว่าสมเหตุสมผลหรือไม่
ขณะเดียวกันจากการตรวจสอบเบื้องต้น พบว่าเด็กบางคนมีร่องรอยบาดแผลที่สันนิษฐานได้ว่าถูกทำร้าย ร่างกาย
ส่วนประเด็นเรื่องยาเสพติดที่มีการกล่าวอ้างว่าเด็กไปเสพยายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจสอบสารเสพติดในร่างกายของเด็กนะฮะ
ซึ่งตอนนี้เด็กยังอยู่ในความดูแลของมูลนิธินะฮะเดี๋ยวจะต้องนำมาตรวจสอบยืนยันว่าครูยุ่นต้องให้ความร่วมมือกับสหวิชาชีพในการสอบปากคำเด็กทุกคน
ส่วนการพบว่าเด็กเนี่ย ช่วยเหลือย้ายสถานสงเคราะห์ ถ้ามีการย้ายตรงนี้เนี่ยนะฮะก็ต้องอยู่กับความสมัครใจของเด็กนะครับถ้าจะไปช่วยเหลือตรงนั้นว่าจะสามารถช่วยเหลือในการย้ายได้หรือไม่ได้อย่างไร
แล้วทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในพื้นที่ด้วย
เพื่อจะทำให้เห็นว่าเหตุการณ์ต่างในพื้นที่ของมูลนิธิในการดูแลเด็กเนี่ยเป็นยังไงนะฮะ
สำคัญมากเลยก็คือการพูดคุยกับเด็กที่อยู่ในความดูแลของมูลนิธิครูยุ่น
คือเอาจริงแล้วเนี่ยสื่อหลายสำนักไปคุยกับเด็กมาบ้างแล้วก็ให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่าเอาจริงเลยนะคะเด็กที่อยู่ในมูลนิธิแห่งนี้ ยังให้ข้อมูลที่ไม่ตรงกันด้วยซ้ำ
เด็กบางคนก็บอกไม่มีเลยไม่มีการทำร้ายร่างกายไม่มีอะไรแบบนั้นแต่เด็กบางคนก็บอกก็มีก็โดน
ลักษณะแบบนี้ก็ยังเป็นข้อมูลที่แตกต่างกันก็เดี๋ยวลองฟังดูความคืบหน้าเพิ่มเติมนะคะ